ส่วนเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคนไปหาปลาแล้วก็คือเหมือนกับใช้ลูกดอกยิงปลา
แต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยพลาดท่า ลูกดอกแทนที่มันจะไปยิงปลา มันยิงเข้าท้องตัวเอง
แล้วก็นอนจมกองเลือดอยู่บนสะพานข้ามคลองหนองใหญ่บางแคกรุงเทพนะคะ แพทย์ก็ต้องเร่งเข้าช่วยชีวิตกันเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหนุ่มใหญ่วัย สี่สิบหก ปีนะคะ เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดีว่ามีชายคนนึงนอนบาดเจ็บไม่รู้สาเหตุอยู่
อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกแขวงบางแคเขตบางแคกรุงเทพก็เลยประสานแพทย์และเจ้าหน้าที่อปพรมาตรวจสอบนะคะ
ที่เกิดเหตุค่ะอยู่บนถนนกาญจนาขาเข้าฝั่งมุ่งหน้าถนนพระรามสองบนสะพานข้ามคลองหนองใหญ่ใกล้สวนสาธารณะแปดสิบพรรษา
ก็จอดอยู่แล้วก็ยังมีกระเป๋าเป้อีกหนึ่งใบใกล้ๆกับร่างของผู้บาดเจ็บด้วย ทราบชื่อคือนายสายัน นาชัยพลอยอายุ สี่สิบหก ปี ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เขาเป็นเจ้าของรถนะคะ สภาพที่เจอเนี่ยอย่างเงี้ยคือเขานอนหงายชันเข่าแล้วเลือดท่วมแล้วอะค่ะ อาการคือจะหมดสติไม่หมดสติแหละถามตอบไม่รู้เรื่องนะคะ สวมเสื้อแขนยาวสี
ที่พบเนี่ยมันเป็นรูฉีกขาดช่วงใต้สะดือ แล้วก็เห็นมีคล้ายๆเส้นเอ็นตกปลายาวประมาณสามสิบเซนเนี่ยโผล่ออกมาจากแผลอาวุธปืนก็เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นมันเป็นเหมือนกับปืนหน้าไม้ใช้ยิงตกปลาเนี่ยค่ะก็อยู่ตรงที่เกิดเหตุด้วย แพทย์โรงพยาบาลบางประกอบแปดเร่งทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะใช้เครื่องมือแพทย์ช่วยเหลือแล้วก็เจอว่าเป็นลูกดอกยาวประมาณสิบเซนยังฝังอยู่ในหน้าท้อง
เจ็บอะค่ะ ฟังเสียงของเจ้าหน้าที่หน่อยค่ะ ตอนนั้นที่ไปถึงยังยังไม่เห็นบาดแผลเห็นแต่กองเลือดก็เลยปลุกคนไข้แต่ว่าคนไข้น่ะ ยังยังหายใจอยู่แต่ว่าถามตอบอะไรไม่รู้เรื่องก็เลยจับ นอนหงายมาจับนอนหงายมาก็เจอเลือดออก
บริเวณหน้าท้อง เปิดเสื้อดูก็พบเป็น
ของมันเหมือนของแข็งอะไอ้ของแหลมอะทิ่มเข้าไปบริเวณหน้าท้อง
ใต้สะดือแล้วมีปลายเชือกโผล่มา ก็สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นลูกดอก
ลูกดอกยิงปลาที่เขามาหาปลาตรงนั้น เนี่ยค่ะเดี๋ยวเบื้องต้นต้องรอสอบสวนตัวผู้บาดเจ็บถึงสาเหตุที่แน่ชัดก่อน
เพราะเขายังคงให้การไม่ค่อยได้ตอนที่เขาอาการสาหัสอยู่นะคะ
ว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากความผิดพลาดยังไงนะคะ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ อืม ค่ะ อ่าคุณผู้ชม